แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วว่าหรือจะเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้ที่ถูกไฟไหม้

มีคนถ่ายภาพนี้ไว้อะได้ออกมา

หรือหันหน้าแล้วหน้าเขาเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้

เป็นภาพที่มีคนถ่ายไว้ขณะเกิดเหตุ
เพลิงไหม้ในชุมชนหลังวัด
บางกระจะ ตำบลสำเภาล่ม
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ภาพดังกล่าวเนี่ยคุณดูนะลักษณะคล้ายเงาผู้ชาย
ยืนอยู่หลังสารพระภูมิอีกทีหนึ่งหน้าบ้านเป็นอย่างนี้เลย ไฟไหม้ ค่ะเฮ้ย อุ้ย
หน้าบ้านที่เกิดไฟไหม้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วมีการแชร์ภาพนี้ต่อกันเป็นจำนวนมากในโลกโซเชียล
แล้วก็ตั้งคำถามกันว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายติดวิญญาณหรือไม่

ทีมข่าวไทยรัฐลงพื้นที่ไปเลยบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดบ้านหลังที่ถูกไฟไหม้นี่เลยค่ะ
ไปสอบถามคุณวัชระพงศุชนอายุยี่สิบหกปีเขาเป็นหลานเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้านหลังนี้
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยพอทราบข่าวเนี่ยเขารีบเดินทางมาดูที่นี่ทันที
แต่พอเขามาถึงปุ๊บเนี่ยคือไฟมันดับมันมอดหมดแล้วนะคะ
เรื่องภาพถ่ายปริศนาส่วนตัวเขานะส่วนตัวคุณพี่เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณ
เพราะตอนที่มาดูไฟไหม้ เขาไม่เห็นใครอยู่บริเวณนั้นเลยนะ ยังไงอะ
และเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมว่าที่บ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมัน
และมีรูปปั้นกุมารอยู่เวลาที่เขามาถึงบ้านเนี่ยเขาจะยกมือไหว้เป็นประจำ
อันนี้คือเรื่องความเชื่อของคุณวัชระเขานะลองไปฟังเสียงเขาดูค่ะ
ผมว่ามีจริงนะ เพราะว่า ผมมากี่รอบก็ ขึ้นไปไหว้ตลอดขึ้นไปอะไรตลอด
พวกป้าพวกอะไรที่อยู่นี่เวลาวันพระวันอะไรทีก็ทำบุญใส่บาทตลอด
เป็นรูปปั้นรูปปั้นเลยแล้วก็มีเสาตกน้ำมันอย่างที่ผมบอกเลย
เสาตกน้ำมันนี่คือมีมีมานานหรือยังคะ

อันนี้คุณวัชราเขาบอกที่บ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมันแล้วมีรูปปั้นกุมารด้วย
ส่วนตัวเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว

ส่วนด้านคุณพานุวัฒน์คงบุญอายุยี่สิบสองปีเจ้าของภาพถ่ายคนนี้
เขาอยู่ติดกับบ้านหลังต้นเพลิงไงค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำดับเพลิง
อยู่ตรงสารพระภูมิเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
ซึ่งเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วสาธิตวิธีการถ่ายกับตำแหน่งที่เขายืน
แล้วก็ในมุมนี้ครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ อา
ผมเห็นไฟไหม้ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาครับ
ผมก็เลยถ่ายภาพนี้ออกมาแชะแล้วก็ได้ภาพแบบที่เห็นค่ะ

รูปนักดับเพลิงครับ มันไม่ใช่รูปอันนี้
ก็คือยืนยันว่าไม่ใช่รูปพูดผิดพิศา
ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ
ไม่ใช่ครับ ยืนยันครับเรายืนยันเลยว่าภาพนี้ก็คือใคร
สุดท้ายได้รับการยืนยันจากเจ้าของภาพ
แล้วว่าเป็นภาพของ
ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ไม่ใช่ภาพติดวิญญาณแต่อย่างใดนะคะเป็น

มันอาจจะเป็นควันเป็นเงา บังขึ้นมา

แล้วเจ้าหน้าที่เขาอยู่ในระยะที่ค่อนข้างลึกเข้าไป

เขาก็เลยทำให้แบบว่าภาพตรงที่เจ้าหน้าที่อยู่เนี่ย
เป็นเงาเหมือนเงาดำเฉย
แต่ว่าภาพนี้ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ภาพถ่ายติดวิญญาณนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าหลากหลายความคิดความเชื่อ

แต่ว่าดูแลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยว่า
ภาพจากเงาจากมุมที่มันแตกต่าง